ขี่จักรยานคนหนึ่งเนี่ยไปโดน รถที่มาเฉียวชนเขา
เฉียวชนไม่พอครับลากคนขี่จักรยานลงมาทำร้ายอีกอะ
หมายถึงรถลากหรือคนลากคนมาลากไปใช่ไหม
มาลากไปรอไปทำร้ายจนสลบเลยโอ้โหนี่กลางจริงคุณผู้ชม
เดี๋ยวมาดูข่าวนี้กันด้วยนะครับส่วนเรื่องของสิบตำรวจโทกรศศิ
เออเป็นไงบ้าง สิบตำรวจโทหยิงคนนี้อย่างที่บอกไป
เรารายงานไปแล้วว่ามี หนุ่มคนสนิทอยู่คนนึง
ที่น่าจะร่วมก่อเหตุด้วย เจ้าตัวไปมอบตัวแล้วนะครับ ครับ
อันนี้เหรอคะ ใช่แล้วฮะแล้วก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายไป
นี่คือนายคมสิทธิ์ครับแฟนนุ่มของสิบตำรวจโทยิงกรศาสิ
หรือเราเรียกกันเจนุสแล้วกันนะ แล้วก็คมสิทธิ์เนี่ยเป็นน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นที่ราชบุรีด้วย
มอบตัวกับพนักงานสอบสวนสภชะอำจังหวัดเพชรบุรี
คมศิลป์นี่รีบเข้าพบตำรวจเลยแต่ไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆกับสื่อครับ
ส่วนนางสาวเอผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตทหารรับใช้ของสิบตำรวจโทยิงกรศศิ
ก็ไปพร้อมกับทนายความครับขอคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน

เพราะอะไรเพราะเธอกังวลเรื่องความปลอดภัยเดี๋ยวถ้าหากว่าให้ประกันตัวไป
ไม่รู้เธอจะโดนอะไรหรือเปล่านะฮะ สอบปากคำกันนานกว่าสามชั่วโมงครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็พาตัวนายคมสิทธิ์ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของกรศศิเนี่ย
ไปตรวจสอบที่ห้องพักชั้น สามสิบ ของคอนโดแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองชะอำ
ซึ่งคอนโดแห่งนี้ครับเป็นจุดที่ นางเอผู้เสียหายเนี่ยนะ
นางสาวเอผู้เสียหายให้การว่าเธอเนี่ยโดนทำร้ายร่างกายจนดั้งหักที่ห้องแห่งนี้แหละ
ครับ นายคมสิทธิ์ครับเดินลงมาพร้อมเจ้าหน้าที่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
ผู้สื่อข่าวพยายามยิงคำถามยิงคำถาม คมสิทธิ์ตอบสั้นๆว่า
ไปถามร้อยร้อยเวรเองก็แล้วกันแล้วเขาก็เดินขึ้นรถตำรวจไป

อันนั้นคือคราบเลือดของ ชุนชุคุณช่วยหลบไปหน่อย ค่ะเราเราให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธค่ะพี่พอดีอยากฟังคำชี้แจงพี่นิดนึงอะค่ะ เราเราเราสารภาพหรือปฏิเสธไหมคะพี่กับกับข้อหาที่เขาแจ้งอะค่ะ เดี๋ยวดู คุยกับทางทางร้อยเวรได้เลย แล้วเราอันนี้ไปศาลเลยใช่ไหมคะ อันนี้ไปศาลเลยใช่ไหมคะพี่ นักข่าวพยายามถามนะครับว่า
สารภาพหรือเปล่าหรือปฏิเสธคมสิทธิ์ตอบแค่ว่า
ให้ไปถามร้อยเวรเองนะ ส่วนพันตำรวจเอกวายุพัก
เป็นผู้กำกับสพชะอำครับบอกว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ไปเจอร่องรอยคราบเลือดจำนวนหนึ่งที่พรมพื้นห้อง บนคอน โดนั่นนะตรงนี้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยยังเท่า
ส่วนอุปกรณ์ที่ผู้เสียหายอ้างว่าเป็นสิ่งที่ผู้ต้องหาเนี่ย
ใช้มาทำร้ายเธอเป็นเศษเก้าอี้อันนั้นตำรวจไม่เจอครับ
ผู้ต้องหาอ้างว่าเก็บทิ้งไปแล้วหลังก่อเหตุแล้วก็เข้ามาพักอยู่หลายครั้ง
ก็เลยมีการทำความสะอาดห้องไป ส่วนไอ้เครื่องช็อตไฟฟ้าล่ะ
คาดว่ากรสสิเนี่ยนำติดตัวไปด้วยครับเพราะปกติ
เธอพกติดตัวตลอดเวลานะเครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ย
จากนั้นตำรวจคุมตัวในคมสิทธิ์ไปที่ศาลจังหวัดเพชรบุรีเพื่อขอฝากขัง
ครอบครัวใช้เงินสดยื่นประกันตัวเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
ศาลอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวออกมา
นายคมสิทธิ์ก็ออกมาปุ๊บขึ้นรถออกไปทันทีเลยครับ
มันมีอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องวุฒิการศึกษา
ที่สิบตำรวจโทยิงกรสสิเนี่ย
ซื้อวุฒิปริญญาตรีคณะรัฐประศาสนศาสตร์
จากมเอกชนในราคา ห้าหมื่น บาทจริงหรือไม่นั้น
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิทยาเบญจาธิกุลเนี่ย
ชี้แจงว่า สิบตำรวจโทยิงกรศศิ
เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยจริงนะ

มีการจ่ายค่าเทอมเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท

ทางมหาวิทยาลัยก็ออกเกรดให้อย่างถูกต้องครับ
โดยการจ่ายเข้าระบบของมหาวิทยาลัยทันที
ตรวจสอบแล้วไม่พบว่าฝ่ายการเงินไปรับเงินอ้าวไม่พบว่าฝ่ายฝ่ายการเงินไปรับเงินนะ
แต่จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับถ้าหากว่าพบว่าเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย
ไปรับเงินแลกกับการให้จบปริญญาเนี่ยถ้าพบว่าเป็นแบบนี้จริงนะเดี๋ยวจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
แต่ทางรองอธิการบดีก็ยืนยันว่า ทางมหาวิทยาลัยไม่มีนะการซื้อขายปริญญาไม่มีแน่นอนครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่า สิบตำรวจโทยิงกรสสิ สนิทชิดเชื้อกับสวท่านหนึ่ง
เรื่องนี้ครับประธานวุฒิสภา ท่านประธานพรเพชรวิชิตชลชัยเนี่ย
มอบหมายให้คณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา ไปสอบข้อเท็จจริงเลยว่า ครับ
มีการใช้อำนาจหน้าที่สวในการฝากภรรยาน้อยมารับราชการตำรวจจริงหรือไม่
และยังรวมไปถึงการฝากบุคคลเข้ารับราชการ เข้ารับราชการทหารด้วย
คาดว่าไม่เกินหกสิบวันเดี๋ยวรู้ผลครับ
แล้วบทลงโทษล่ะมีอะไรก็ทำได้แค่ตักเตือนและประนามครับ
ไม่มีอำนาจถอดถอนออกจากตำแหน่ง
แต่สามารถจะส่งเรื่องไปยังปปชให้เอาผิดได้ครับ